คุณผู้ชมฮะขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ก็ต้องจับตามองนะครับ
เรื่องของการประชุมรัฐสภาในการพิจารณาเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญ
ก็จะเข้าสู่วาระสามเดินหน้าต่อหรือพอแค่นี้หรือต้องกลับไปเริ่มใหม่
อันนี้มันเป็นที่มาจากกรณีของสารรัฐธรรมนูลตีความออกมานะฮะ
เดี๋ยวฟังการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยเลยนะครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เวลานี้ณขนาดนี้
รัฐสภาซึ่งเป็นที่ประชุมสสสว
กำลังประชุมกันอยู่ ด้วยเรื่องญัตติสำคัญคือเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญ
ถามว่า ประชาชนอย่างเราเรา ควรจะติดตามประเด็นนี้ในแง่มุมไหนบ้าง
ให้ตามดูว่าจะได้โหวตไหม
วาระสามเนี่ยจะได้โหวตไหม
ถ้าไม่ได้โหวต จะเป็นยังไงต่อ

หรือจะเป็นอย่างที่คุณจุรินทร์บอกว่าให้ย้อนกลับไปถามศาลรัฐธรรมนูญอีกทีหนึ่ง
ว่ารัฐสภาจะโหวตวาระสามได้ไหม
เพราะ ไม่มีประโยคไหนเลยที่ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าโหวตวาระสามไม่ได้
แต่คุณสมชายแสวงการสวบอกว่าโหวตไม่ได้แล้ว

ทีนี้ ถ้าโหวตวาระสามไม่ได้
หรือเป็นอันต้องตกไป
คำถามก็คือว่า แล้วจะยื่นญัตติแก้รัฐธรรมนูญใหม่เป็นรายมาตรา
ยังได้อยู่ไหม ยังได้อยู่ไหม
ถ้าคำตอบบอกว่า ตั้งสสร แก้รัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม

แก้เป็นรายมาตราโดยสมาชิกรัฐสภาแก้กันเองก็ไม่ได้
คำถามตามมาก็คือว่า เออแล้วมันจะยังไงต่อ
มันจะนำไปสู่วิกฤตทางการเมืองตามมาหรือไม่
ต้องจับตาดูตรงนี้ แล้วสุดท้ายทางออกจะเป็นยังไง
อย่าลืมนะครับว่าเรื่องการแก้รัฐมนูลคราวนี้
คนสนใจมาก เขาติดตามตามติดมา
สองปีแล้วนะครับ เขารู้เบื้องหน้าเบื้องหลัง
ว่าใครคิดยังไงอะไรยังไงฉะนั้น ประเด็นนี้จะเป็นประเด็นร้อนขึ้นมา
คอยดูเถอะ ซึ่งตอนนี้กำลังรออยู่ว่าจะว่า
สภาจะตกลงยังไง ในช่วงที่รอคำตอบจากสภา
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าที่ผมยกตัวอย่างเนี่ย
ลองย้อนกลับไปดูว่าท่าทีของคนสำคัญสำคัญ
ต่อเรื่องนี้เขาว่ายังไง เพราะท่าทีและสัญญาณแนวคิดของคนสำคัญ
มันบอกอะไรได้เยอะ นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์
ท่านว่ายังไง ผลเอกประยุทธ์ บอกนักข่าวมีใจความสำคัญว่า
ผมสนับสนุนตามนโยบายของรัฐบาล ส่วนจะแก้หรือไม่แก้หรือแก้อย่างไร
อยู่ที่ฝ่ายนิติบัญญัติ แล้วบอกตอนหนึ่งว่าเพียงแต่ยืนยันได้ว่า
รัฐบาลมุ่งมั่นในการสนับสนุนการแก้รัฐธรรมนูญ อย่ามากล่าวอ้างว่าผมไม่มีคำตอบ
นี่นายก คำพูดนายก จะใช่หรือไม่ใช่คนจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็วินิจฉัยกัน
แล้วแต่มุมมองมุมคิดของแต่ละฝ่าย รองนายกวิษณุเครืองาม
ในสถานการณ์ แบบนี้สถานการณ์ที่คนอยากฟังมุมมองความคิดเรื่องกฎหมาย
ความเห็นของรองวิษณุสำคัญครับ นักข่าวถามรองวิษณุว่า
รัฐสภาสามารถโหวตแก้รัฐธรรมนูญวาระสามได้หรือไม่ รองวิษณุตอบว่าไม่ทราบและไม่กล้าตอบ
แต่มีประโยคนึงว่าผมเข้าใจเรื่องแล้วและเชื่อว่าสมาชิกรัฐสภาอ่านแล้วก็คงเข้าใจ
อันนี้หมายถึงคำวินิจฉัยของศาลเพราะพวกท่านไม่ใช่กระรอก
จึงไม่จำเป็นต้องชี้โพรง หัวข่าวหนังสือพิมพ์เขาจึงพาดหัวว่า
วิษณุลั่นไม่ชี้โพรงให้กระรอก อีกคำถามจากนักข่าวนี่เป็นคำถามสำคัญ
นักข่าวถามว่าหมายความว่าถ้าโหวตผ่านวาระสามแล้วจะมีปัญหาใช่หรือไม่
รองนายกวิษณุพยักหน้าแล้วตอบว่าใช่ครับ ใช่ครับ ประเด็นนี้เนี่ย
รองวิษณุเคยชี้ทางออกเอาไว้แล้วว่า ไม่โหวตก็ไม่ได้
โหวตก็มีปัญหา ฉะนั้นดีที่สุดคืองดออกเสียง
แล้วให้ตกไปเลย คล้ายๆทำนองนี้
เสียงที่จะต้องฟังอีกฝ่ายหนึ่งคือ ฝ่ายกฎหมายของสภา
เพราะ คุณชวนหลีกภัยส่งเรื่องนี้ให้ฝ่ายกฎหมาย ของสภาไปวินิจฉัย
ทีมฝ่ายกฎหมายของสภาเห็นว่าไม่ควรลงมติ ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระสาม
ตามคำวินิจฉัยของสารรัฐมนูล
เหตุผลคือเพราะต้องมีการทำประชามติเสียก่อน
อันนี้แหละ ซึ่ง ฝ่ายค้านบอกว่า
ที่จะต้องทำมติต้องทำมติหลังโหวตวาระสาม
เพราะยังไม่ได้เริ่มต้นแก้ไขรัฐมนูล
เพียงแต่เริ่มต้น แก้ไขวิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเท่านั้นเอง
ฉะนั้นไม่จำเป็นต้องประทำประชามติเสียก่อน
ประธานรัฐสภาคุณชวนหลีกภัย
ซึ่งเรารู้กันว่าท่าน ท่านเป็นเจ้าหลักการ เรื่องตัวบทกฎหมาย

คุณชวนบอกว่าระเบียบวาระยังไม่เปลี่ยนแปลง
แต่จะลงมติได้หรือไม่ได้
เอาไว้วันที่สิบเจ็ดเมื่อถึงจุดจุดหนึ่ง
ผมจะต้องอธิบายให้สมาชิกฟังว่า
เรื่องนี้มีที่มาที่ไปเป็นยังไง
อันนี้ พูดภาษาง่ายๆก็คือว่าไปดูกันตรงหน้างาน
แล้วคุณชวนบอกว่าน้ำหนักฝ่ายกฎหมายสภามีความหมายมาก
เพราะฝ่ายกฎหมายของสภาไม่ได้มีประโยชน์ไปเกี่ยวข้องกับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด
ถ้าฟังตามนี้ก็น่าจะไม่ได้โหวต
แต่ว่าเมื่อสักครู่สมาชิกพรรคฝ่ายค้าน
เขาบอกว่าเรื่องแบบนี้จะไปฟังทีมกฎหมายของสภาอย่างเดียวไม่ได้
เพราะว่าบทบาทสมาชิกรัฐสภานั้นมีความสำคัญที่จะตัดสินใจได้
จะเอาความเห็นของทีมกฎหมายสภามาชี้นำไม่ได้
ดูเรื่องพรรคสสฝ่ายรัฐบาล
แน่นอนพลังประชารัฐนั่นเขาบอกว่าเบื้องต้น
เขาประชุมกันแล้ว ว่าถ้ามีการโหวตเขางดออกเสียง
พักที่ถูกจับตามองอีกพักหนึ่งประชาธิปัตย์
เพราะพักประชาธิปัตย์เขาเสนอมาตลอดว่าต้องมีการแก้ไขรัฐมนูล
เป็นเงื่อนไขของพรรคในตอนที่จะร่วมรัฐร่วมรัฐบาลด้วยซ้ำไปว่าถ้าเขาจะร่วมรัฐบาล
รัฐบาลจะต้องมีนโยบายในการแก้รัฐมนูล
ในที่สุดนโยบายรัฐบาลข้อสิบสองก็บรรจุเรื่อง การแก้รัฐธรรมนูญ
ใส่ไว้เป็นนโยบายเร่งด่วนด้วย
มาถึงวันนี้ พักประชาธิปัตย์คิดยังไง
คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์บอกว่าจุดยืนคือสู้ให้สุดทาง
พรรคยังคงมีจุดเดิมเดิมคือเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญจนสุดทาง
เท่าที่รัฐมนูลเปิดโอกาสให้ดำเนินการได้
ฉะนั้นอย่างนี้ก็จะเห็นว่านี่คือทิศทางแนวคิดของแต่ละฝ่าย
ซึ่งน่าจะคาดเดาได้ว่าสุดท้าย วันนี้คงไม่ได้โหวต
หรือถ้าได้โหวต เสียงไม่พอ ไม่ผ่านวาระสาม

นี่คือคำถามว่าแล้วจะเอายังไงต่อ
เพราะมันมีเดสล็อกว่าค้างไว้อย่างนั้นก็ไม่ได้
ถอนออกมาก็ไม่ได้ และจะหาทางออกกันยังไง
ยื่นยติเข้าไปใหม่เป็นการแก้ไขรายมาตรา ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือไม่ได้
สุดท้าย ถ้าตกไปเลยหมดเรื่องกัน ไม่มีการแก้รัฐธรรมนูญ มันจะเกิดอะไรขึ้น
อาจารย์สุขุมนวลสกุล บอกว่า
อย่าถามเรื่องความละอายแก่ใจจากการใช้อภินิหารกฎหมาย
เพราะมีปรมาจารย์กฎหมายบางคนก็บอกไว้แล้วว่า
กฎหมายบ้านเรามีไว้เพื่อตีความ
ใครทำได้เก่งก็เป็นผู้กำหนดทิศทางได้
แล้วก็พูดถึงพรรคการเมืองบางพรรคที่มีจุดยืนชัดเจน
ในเรื่องแก้รัฐมนูลแต่เมื่อเข้าร่วมรัฐบาลก็ต้องยอมพรรคการเมืองอื่น
เมื่อวิเคราะห์แล้วก็ต้องรักษาจุดยืนด้วยการออกไปจากพรรคร่วมรัฐบาลไปเป็นฝ่ายค้าน
โอกาสที่จะกู้ชื่อกลับคืนมาน้อยกว่าการเป็นรัฐบาลที่มีโอกาสสร้างผลงานได้ แล้วถ้าถึงขั้นยุบสภา ถ้ามีพรรคใด
ประชารัฐอาจจะมีสสเพิ่ม กว่าเดิมก็ได้ ฉะนั้นนี่เป็นประเด็นที่เราต้องติดตามเฝ้ามอง
ปิดท้ายว่า วันนี้เนี่ย ต้องจับตาดูเรื่องนี้เป็นสำคัญ
เพราะโดยประสบการณ์หลายครั้งที่ผ่านมา วิกฤตรัฐธรรมนูญ นำไปสู่วิกฤตการเมือง
วิกฤตการเมืองนำไปสู่วิกฤตชาติหลายครั้งแล้วในอดีต
ฉะนั้นเรื่องในสภาวันนี้ เดี๋ยวสักพักก็จะรู้กันว่า
ตกลงจะเป็นยังไงเพียงแต่นำมาขีดเส้นใต้
ชี้ทิศทางให้เห็นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเท่านั้นเอง
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะฮะในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ
คือเป็นสิ่งที่น่าสนใจจริงนะฮะแล้วก็ถือว่า